คุณผู้ชมคะมาดูคลิปนี้ก็เป็นเหตุการณ์บนท้องถนนเหมือนกัน

ในคลิปนะคะจะเห็นว่ามีรถเก่งคันหนึ่งจอดอยู่นะคะ
แล้วก็มีผู้ชายที่เป็นคู่กรณีกับรถเก่งเนี่ยเขาถือหมวกกันน็อกมา
แล้วก็ต่อว่าผู้ชายที่เขาขับรถเก๋ง
แต่คนที่ถือหมวกกันน็อกเนี่ยเอาหมวกกันน็อกฟาดไปที่รถเขาเลยนะ
คนขับรถเก๋งยกมือไหว้นี่ไง
แต่เขาก็ยังทุบรถแบบนี้ นี่ค่ะ
คือเราก็ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้น
แต่ตามคลิปนี้ก็คือรถเก่งคันนี้ก็ได้รับความเสียหายค่ะ

คือตัวคนขับรถเก่งที่เป็นผู้ชายใส่เสื้อสีเข้มๆอะค่ะ

คือเหมือนกับว่าอยากจะให้เรื่องจบ
ไม่จบก็เนี่ยพยายามจะทุบรถเก๋งคันนี้ค่ะ
คลิปนี้เพจเฮียขับรถนำมาโพสต์เอาไว้นะคะแล้ว

คือคนที่เห็นคลิปนี้ก็ต่อว่าผู้ชายเสื้อขาวที่ถือหมวกกันน็อกแล้วทุบรถเขาอะค่ะ
แต่ก็ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้มันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
แต่ที่แน่ทุกคนที่เขาแสดงความคิดเห็นตามคลิปนี้เขาก็บอกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้
แต่ไปเอาหมวกกันน็อกทุบรถเขาเนี่ยมันก็ไม่ใช่ทางออก
เพราะสุดท้ายแล้วคุณก็ต้องมาชดใช้ค่าเสียหาย
คนที่เขาเห็นคลิปเขาก็มาลองคำนวณให้เล่น
กระจกหน้ากระจกหลังฝั่งคนขับที่คุณไปทุบเขาเนี่ย
ถ้ามันบุบกระจกแตกขึ้นมาเนี่ยโอ้โหหลายหมื่นนะที่คุณต้องชดใช้เขานะคะ
ก็อาจจะถูกแจ้งข้อหาได้หลายข้อหาเลยอะ ครับ
ทำให้เสียทรัพย์มีการข่มขู่ทำร้ายร่างกายอะไรแบบนี้
ถ้าเขาผิดเขาทำให้ถูกคุณก็ต้องใช้วิธีอื่น
ไปใช้ความรุนแรงตอบโต้แบบนี้ไม่ได้ ใช่ค่ะ